คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ความสนุกของละคร
ทางไทยรัฐทีวีของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับละครเรื่องแก๊งป่วนสืบข่าว

และสัปดาห์นี้คุณผู้ชมเตรียมตัวไว้ให้ดีเลย
จะเข้าไปร่วมแจมด้วย
แล้วบทนี้บอกเลยว่าท้าทายมากนะคือถึงแม้ว่าจะเป็นนักข่าวแต่อยากให้คุณผู้ชมดูสีหน้าท่าทางของคุณพิงไว้ให้ดี
เขาดูจะห่างไกลกับคำว่านักข่าวน้ำดีอยู่

ใช่คือสีหน้าเขาดูแบบร้ายแววตาที่ดูแล้วแบบแหล่งข่าวไม่น่าจะปลอดภัยคุณผู้ชม
คิงบอกว่าพี่จ๊ะพี่จ๋าอย่าเพิ่งตัดสินกันอยากจะให้ดูให้จบก่อนเพราะทุกตัวละครมีเหตุผลของการกระทำ
ส่วนเบื้องหลังการถ่ายทำหนุ่มคิงเขาเล่านะคะว่าคนที่เข้าซีนด้วยบ่อยก็คือหนุ่มนนกับน้องดาว
สองคนนี้เก่งมากนะพอนับห้าสี่สามสองปุ๊บสวิชเข้าคาแรคเตอร์ได้เลยเออ
แล้วคิงก็ยังฝากไปถึงนักแสดงอีกสองท่านที่เขาก็ทำผลงานเอาไว้ดีมากมากส่วนจะเป็นใครลองไปฟังดูค่ะ
เพราะเราเห็นนักแสดงสองท่านนำร่องไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะมีทั้งเชอรี่มีทั้งใบตองใช่ไหมฮะ
ผมเองก็รู้สึกว่าเออเราจะทำยังไงให้คนดูเขาประทับใจดีนะ
เนาะ เราก็เลยแบบเอออะโอเคก็พยายามทำการบ้านอย่างเต็มที่ครับ

ทั้งร้อนวิชาทั้งตื่นเต้นทั้งอุณหภูมิในห้องคือ
ผมทึ่งในความเป็นนักแสดงนะ
ใครต้องเชิด กล้องช่วยจับด้วยช่วยจับด้วยนี่คือดารารุ่นพี่
ธีรวัตรดูไว้ธีรวัตรดูไว้นะคะ
ถามว่าเรื่องสองเมื่อไหร่มาเชอรี่เรื่องที่สอง

กับละครแก๊งป่วนสืบข่าว
บอกเลยว่าแต่ละคดีเข้มข้นทั้งนั้น